อุบัติเหตุรถเนี่ยเขาบอกว่ารถเก๋งหักหลบรถกระบะ
ตกลงไปแม้ว่าในคลองชนประธานไม่มีน้ำแต่เด็กติดอยู่ในรถฮะ

เนี่ยยังเนี่ยรถอยู่เนี่ย

มีมีมาเลยด่วน
โอ้โหยับเลยยับเลยรถ
นี่คือเส้นวิเศษชายชาญม่วงเตี้ยนะที่อ่างทอง
โมงเย็นแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ตกไปในคลองชนประธานแม้จะไม่มีน้ำแต่ยากลำบากเหลือเกิน
ข้างในมีสามคนมงคลชัยอายุเจ็ดสิบแปดนะครับ
เด็กหญิงเออายุสิบขวบนะครับ
แล้วก็นางทองย้อยอายุ๗๕
คนแรกเจ็บสาหัสนางทองย้อยนี่เสียชีวิตในซากรถ

เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับพ่อกับแม่แล้วหลานสาว

จากวิเศษชายชาญจะไปโพทองเธอเนี่ยขับพ่อนั่งข้างนะครับ

ขับแซงรถกระบะออกมาแต่จู่รถกระบะเลี้ยวตัดหน้ากระทันหัน
หักหลบหักหลบครับโคร่มลงไป
ตัวเธอออกจากรถมาได้แล้วเจ็บแค่เล็กน้อย
ตำรวจบอกเดี๋ยวจะสอบปากคำคนขับนะ
แล้วหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปครับ